ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของความลำบาก
ความลำบากใจในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เขาต้อง
รับเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าแจ้งเหตุ

ล่าสุดนะครับมีพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่
ของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินศูนย์นเรนทรที่ชุมพรนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งโทรมานะ
ถ้าเจอสายของเจ้าหน้าที่ผู้ชายไม่คุยด้วย
ถ้าเป็นสายผู้หญิงเนี่ยโอ้โหคุยใหญ่เลย
แต่คุยแบบลักษณะลามกอนาจารย์ ค่ะ

เดี๋ยวไปฟังนะฮะเสียงที่บันทึกเอาไว้นะครับ
สวัสดีค่ะศูนย์นเรนทรชุมพรค่ะ
ไอ้ ตีไอ้ตี ดูหนังโป๊ ตีนะ กันหน่อยได้ กันเลยได้กันเลยได้กัน ท้องแล้ว จนท้องหมดแล้วนี้

คือถ้าฟังจากเสียงของสายที่โทรเข้ามาเนี่ย
คำที่ฟังได้เนี่ยมันน้อยกว่าคำที่ฟังไม่ได้
เราต้องดูดเสียงกันแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมด

เวลามีพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้หญิง
ของศูนย์นเรนทรชุมพรเขารับเหตุฉุกเฉินเนี่ย

คำหยาบคายคำลามกอนาจารย์นะ

นางสาวเรืองพรนาควิรัตินะครับ

สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ
บอกว่าโทรศัพท์จากผู้ชายโรคจิตคนนี้เนี่ย

เพราะว่าเครื่องที่โทรเข้ามาเนี่ยเขารู้ว่าหมายเลขอะไรนะครับ
แต่ละวันโทรมาเนี่ยที่สายด่วนที่นี่นะครับ

ถ้อยคำลามกหยาบคายออกมาแบบ

ถึงขั้นชวนขอไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็มี
พูดซ้ำคำเดิมนะครับ

ถ้าโทรเข้ามาแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายรับ

แล้วก็ด่าแบบให้ของลับแบบผู้ชาย

สามเดือนนะฮะ สามเดือนกว่าแล้วนะครับ อืม

ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปไล่จับ

ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนหกสาม
จนถึงขณะนี้ยังตามตัวไม่เจอ
และนายคนนี้ก็ยังโทรมาทุกวันเหมือนเดิม
มันมีช่วงนี้ที่หนักก็คือจะเป็น
สายเสียงผู้ชายที่เป็นแบบสูงอายุหน่อย
จะขอโทรมามีขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่

ก็คือจะโทรมาด่า ด่าศูนย์

กลางวันนี่หลังเที่ยงจะโทรมาแล้วสามสี่ครั้ง
หลังจากนั้นก็จะมีช่วงสามทุ่มถึงตีสามอีกหกเจ็ดครั้งนะ
เขาเบื่อเขารำคาญว่าโอ้โหต้องมาคอยรับอะไรก็ไม่รู้นะ

ถ้าคนที่เขาฉุกเฉินเดือดร้อนจริงโทรมาแล้วโทรไม่ติด ใช่
เจ้าหน้าที่รับสายไม่ทันนี่ทำยังไง
ก็พยายามตรวจสอบจากหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
เขาก็รู้นะฮะว่าเป็นของเครือข่ายไหนอะไรยังไงนะครับ
ก็ยังไม่สามารถจะให้ข้อมูลของเบอร์โทรนี้ได้
ต้องมีตำรวจมาก่อนนะเป็นขดงคดีอะไรมาก่อนนะฮะ
ถึงจะไปจัดการเรื่องแบบนั้นได้

เผื่อใครที่ทำแบบนี้อยู่
อย่าทำเลยฮะเดี๋ยวชาวบ้านเขาเดือดร้อน